มาดูเรื่องราวของไอ้หนุ่มรถไถกันหน่อยนะฮะ
เจ้าของรถไถค่ะรับจ้างไถนาในพื้นที่ต่าง
ก็ไปรับจ้างไปรับงาน
ปรากฏว่ามีคนไปแจ้งจับในข้อหา
รถไถนาเสียงดังกลายเป็นที่มาของภาพนี้ค่ะ
ตำรวจมาที่เกิดเหตุเลยนะคะ

เดี๋ยวเดี๋ยวปุ้ยรถไถนามันจะเก็บเสียงยังไง

ลองมาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะไม่เคยเจอเหมือนกันนะอ่านข่าวมาไม่เคยเจอลักษณะแบบนี้
เคยแต่ว่าชาวบ้านเดือดร้อนเพราะเด็กแว้นแต่งรถซิ่งเสียงดัง
แว่นท่อเสียงดังอะไรแบบนี้นะ
คนที่แจ้งเขาก็บอกว่าเสียงมันคล้ายรถของเด็กแว้นเลยนะ

เอาต้นเรื่องก่อนคุณผู้ชม
ชาวนาคนหนึ่งค่ะเขาโพสต์นะคะ
โพสต์ภาพขณะที่ยืนพูดคุยกับตำรวจในเครื่องแบบ
อยู่ข้างที่นาโดยมีรถไถสามคัน
จอดอยู่ในแปลงนาดังกล่าวนะคะ

ตั้งแต่ทำนา ห้าถึงหก ปี
กูก็เจอวันนี้แจ้งตำรวจทำนาเสียงดังนะฮะ
นอกจากนี้หนุ่มชาวนายังให้รายละเอียดเพิ่มเติมบอกว่า

ให้มาไถนาแปลงนี้แถวเขตลาดกระบัง

ของรถไถอยู่แล้วตัดอย่างเงี้ย นะคะ
แต่คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไป
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น
ถกและเถียงกันอย่างมากมาย
ส่วนใหญ่ตำหนิคนแจ้งความ
เพราะรถไถนาก็คือเหมือนที่พี่เบิร์ตตั้งข้อสังเกต
ไถนามันก็เสียงดังอยู่แล้วไหม
แล้วที่สำคัญถูกเขาไถไม่กี่วันเดี๋ยวก็หวานข้าวแล้ว
มันก็เป็นเรื่องปกติของการทำนาหรือเปล่า
ไม่น่าถึงขั้นว่าจะต้องไปแจ้งความดำเนินคดีกันแบบนี้เลย

อีกส่วนหนึ่งเขาก็มีความคิดเห็นเป็นของตัวเองเหมือนกัน

คุณลองสังเกตดีนะว่ารถไถนาของชาวนาที่เป็นเจ้าของโพสต์เนี่ย
ท่อไอเสียเนี่ยพี่เบิร์ดช่วยสังเกตหน่อยก๊อฟช่วยสังเกตหน่อย
เขาบอกว่าท่อไอเสียมันไม่เหมือนรถไถนาปกติ
คล้ายกับมีการไปปรับแต่งท่อมา
จึงอาจจะทำให้เกิดเสียงดังคล้ายกับเสียงท่อรถมอเตอร์ไซค์ของเด็กแว้นที่มีการไปแต่งรถซิ่ง
จนชาวบ้านเนี่ยเข้าไปแจ้งความให้มาจับหรือเปล่านะคะ เออมันมีมันมีความความยาวกว่าท่อปกติด้วยซ้ำไปนะแล้วมันก็เล็กลงนิดนึง เนี่ยค่ะ ในเวลาต่อมานะคะทางหนุ่มช
อันนี้อาจเป็นเรื่องจริงก็ได้นะครับ
เจ้าของนาแล้วก็เพื่อนบ้านมีปัญหาข้อพิพาทกันมาก่อน

อีกครั้งในวันที่หนุ่มรายนี้ไปรับจ้างไถนาพอดี
มารู้ภายหลังว่าทางเจ้าของนาเป็นฝ่ายโทรศัพท์
แจ้งตำรวจให้มาไกล่เกลี่ยกับเพื่อนบ้านที่มีปัญหากัน
ทางตำรวจจึงมาสอบถามเรื่องไถนาเสียงดังด้วย
แค่นั้นก็คือจริงแล้วเขามีเรื่องกันอีกเรื่องหนึ่ง
เจ้าของที่นาเป็นคนแจ้งตำรวจให้มาเคลียร์
แต่ปรากฏว่าตอนที่มาเคลียร์เนี่ยตำรวจเขาได้ยินเสียงรถไถนาพอดี
เขาก็เลยมาจัดการเรื่องนี้ด้วยนะคะ
รถไถนาของเขาไม่ได้มีการดัดแปลงตกแต่งท่อไอเสีย
แต่อย่างใดอันนี้เป็นเรื่องข้อมูลเพิ่มเติมที่เขาให้มานะคะ
สรุปคือมีปัญหากันมาก่อน
ตำรวจมาเห็นเรื่องของท่อรถไถนาพอดี